วันนี้เราได้ประกาศให้โควิดเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีประกาศให้ปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นวาระแห่งชาติแล้วนะคะ
และยังได้แถลงถึงแนวทางการแก้ปัญหาด้วยการเตรียมออกพรกเงินกู้วงเงิน หนึ่งล้านล้านบาทค่ะ
โดยจะนำมาใช้สำหรับเยียวยาและการสาธารณสุข หกแสนล้านบาท และอีก สี่แสนล้านบาท
จะใช้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศค่ะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะนำทุนกล้าวได้ภายในเดือนเมษายนนี้
และภายในเดือนพฤษภาคมก็คาดว่ากระบวนการทุกอย่างจะแล้วเสร็จค่ะ
ส่วนน้องๆหนูๆนักเรียนที่กำลังกังวลกันว่าเปิดเทอมได้เมื่อไหร่นั้น
ล่าสุดที่ประชุมคอรมอก็ได้เห็นชอบเลื่อนจาก สิบหก พฤษภาคม เป็น หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ
ในส่วนภาพรวมการแพร่ระบาดวันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
มีผู้ป่วยรายใหม่ สามสิบแปด ราย สะสมรวม สองพันสองร้อยห้าสิบแปด รายค่ะ
หายป่วยแล้ว แปดร้อยยี่สิบสี่ ราย เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งศพ สะสมรวม ยี่สิบเจ็ด ศพค่ะ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคก็ได้อธิบายที่มาของตัวเลขสามสิบแปดคนว่าดีขึ้นเพราะอะไรนะคะ
โดยหนึ่งมาจากการใช้พรกรฉุกเฉินบวกกับเคอร์ฟิลล์
การควบคุมในประเทศโดยมีพ่อเมืองบริหารจัดการร่วมกับประชาชนด้วยการให้ความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัยแม้อยู่ในบ้าน
นั่งห่างกัน สอง เมตร และทำกิจกรรมร่วมกันน้อยลง
กลุ่มเสี่ยงที่มาจากต่างประเทศก็มีการจัดสรรคัดแยกชัดเจน
แต่ก็อย่าเพิ่งวางใจนะคะเพราะเรายังต้องตรึงจากมาตรการนี้สักระยะ
เพราะทั่วโลกณขณะนี้ยังคงมีการแพร่ระบาดซึ่งถือเป็นแหล่งรังโรคค่ะ
ส่วนสิ่งที่ประชาชนยังคงสงสัยเรื่องข้อจำกัดการตรวจหาเคสว่าน้อยเกินไปหรือไม่นั้น
คุณหมอทวีสินยอมรับว่าประสิทธิภาพการตรวจของไทยยังไม่น่าพอใจค่ะ เพราะสามารถตรวจได้วันละ สองหมื่น รายเท่านั้น
ถามว่าแค่นี้พอใจไหมนะครับ ในที่ประชุมบอกว่ายังไม่พอใจครับ ต้องหาหนทางเพิ่มให้ได้
แล้วจะต้องเพิ่มให้มากกว่านี้ การตรวจไม่ใช่แค่ใช้น้ำยาอย่างเดียว ต้องใช้คนตรวจต้องใช้เจ้าหน้าที่ต้องใช้อะไร
แนวทางตรงนี้พยายามจะเพิ่ม ให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับให้เหมือนกับประเทศที่เขาเคยรายงานว่าตรวจกันเป็นแสนเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำอย่างนั้นให้ได้
สำหรับสถานการณ์ในต่างประเทศก็มีเรื่องสำคัญที่น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ โดยวันนี้ถือเป็นวันแรกที่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในประเทศจีน นับตั้งแต่เดือนมกราคมค่ะ
โดยถูกส่งตัวอย่างเร่งด่วนเมื่อช่วงค่ำวันที่ หก เมษายน หลังมีไข้ขึ้นสูง พบปัญหาระบบทางเดินหายใจ จนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ
ภายหลังข่าวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป เหล่าผู้นำประเทศและคนดังก็ได้ออกมาให้กำลังใจนายกอังกฤษกันอย่างล้นหลามค่ะ
พวกเราทุกคนขอสนับสนุนนายบอริส จอห์นสันและข้าพเจ้าขอให้นายกรัฐมนตรีอังกฤษหายจากอาการป่วยโดยเร็ว
ก็ร่วมให้กำลังใจและอวยพรด้วยเช่นกันค่ะ
ปิดท้ายวันนี้ ดรซาฟาราสมุนชิ แพทย์ชาวอังกฤษประจำโรงพยาบาลควีน
ได้ทำคลิปวิดีโอสาธิตเทคนิคการหายใจสำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งจะเป็นเทคนิคช่วยให้ผู้ป่วยได้รับออกซิเจนเข้าสู่ปอดมากขึ้น
และหลีกเลี่ยงภาวะหายใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
โดยวิธีดังกล่าวคือการสูดลมหายใจเข้าลึก
แล้วกลั้นเอาไว้ประมาณ ห้า วินาที
ก่อนจะค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาห้าครั้งติดต่อกัน
ส่วนในครั้งที่หกให้ไอแรงออกมา
แล้วใช้มือหรือเสื้อยกขึ้นมาปิดปากเอาไว้
จากนั้นก็กลับไปทำเหมือนเดิมซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ
นอกจากนี้คุณหมอชาวอังกฤษรายนี้

เพราะมีความเสี่ยงสูงมากที่จะทำให้ปอดได้รับออกซิเจนน้อยลงค่ะ
โดยภายหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดีย

เทคนิคดังกล่าวช่วยให้เธอหายใจได้สะดวก

อาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา